ผู้หญิงคนนึงขอสามีมาเที่ยว
มาเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่เพชรบูรณ์
ปรากฏว่าเธอโดนคนร้ายนะเอาค้อนทุบหัว
ค้อนนี่หักเป็นสองท่อนเลยแล้วท้ายที่สุดเธอก็เสียชีวิต
ตอนนี้ยังตามจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุไม่ได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเร่งรวบรวมหลักฐานอยู่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจสพศรีเทพได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีการทำร้ายร่างกายมีคนตายหนึ่งศพ
บริเวณทางเข้าฟาร์มไก่นาสนุนที่ถนนนาสนุนหนองบัว
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
ทีนี้ตอนเจ้าหน้าที่เดินทางไปที่เกิดเหตุ
ก็มีเจ้าหน้าที่กู้ชีพพงไลท์หนึ่งหกจุดสีเทพ
แล้วก็มีคุณหมอจากโรงพยาบาลศรีเทพไปด้วยนะคะ
และจุดที่เกิดเหตุก็ไปพบผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงค่ะ
อายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปี

สภาพนี่คือศีรษะเละเลยนะคะคุณผู้ชม
โดนทุบด้วยของแข็งเล็บมือหลุด

แล้วก็ใกล้กันก็เจอโทรศัพท์มือถือตกอยู่

ไปเจอรองเท้าแตะสีฟ้าแบบสวม

แล้วก็ไปเจอค้อนค่ะคุณผู้ชม
ค้อนสีเหลืองสภาพดูสิมันหักเป็นสองท่อนเลย
เจ้าหน้าที่เขาก็คาดว่าเนี่ยคนร้ายน่าจะใช้ค้อนเนี่ยเป็นอาวุธในการก่อเหตุ
อกจากนี้สิ่งที่สะเทือนใจคือไปเจอร่องรอยของคนที่คลาน

เอาตัวรอดมาจากจุดที่ถูกทำร้ายในป่าอ้อย
ออกมายังถนนคงอยากจะให้คนช่วยเหลือ
แต่ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตก่อนที่จะมีคนมาพบ
เบื้องต้นตอนแรกก็ยังไม่ทราบว่าผู้ตายคือใคร
เพราะว่าจากการค้นเอกสารต่างไม่เจอเอกสารติดตัว
แต่ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจศพอยู่
มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาในมือถือของผู้ตาย
ก็รู้ข้อมูลว่าคนตายเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัด
ก่อนจะเกิดเหตุก็ขอสามีขอที่บ้าน
จะมาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่เพชรบูรณ์
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตหรือว่าแรงจูงใจในการฆ่า
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็รวบรวมหลักฐาน
ต้องรอผลชนะสูตรศพเพื่อติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ